ไปดูที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์วัยรุ่นนะคะ
ไปชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันมีปืนไปด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยตามไปรวบตัวได้เป็นเยาวชนค่ะ

แล้วก็เป็นหลักฐานเลยที่ตำรวจตามตัวหาเบาะแสมากันสอง
คนค่ะมีปืนมาด้วยแล้วก็มาตอนกลางคืนนะคะ
ตอนตีหนึ่งสิบแปดนาทีเนี่ยค่ะพนักงานปั๊มเนี่ย
โดนทำร้ายนะคะนี่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่คลองเจ็ด
ธัญบุรีวังน้อยค่ะเอามีดแทงที่ท้ายทอยของพนักงานปั๊มนะคะ
นายชัยวัดคล่องฮิรันนะคะก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็ที่เอาไปเนี่ย
ก็คือกระเป๋าคาดอกของพนักงานปั๊มในนั้นมีเงินสดอยู่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท
แล้วก็หลบหนีไปแบบเนี้ยค่ะตำรวจสพคลองห้าค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าคนร้ายเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาวนก่อนหน้านี้แล้วค่ะมาดูลาดเหลาก่อน
ก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วตำรวจก็ไล่ไล่ตามไปตามกล้องวงจรปิดนะคะ
ในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปจนสุดท้ายอะค่ะ
ไปจับตัวได้ค่ะที่หอพักย่านคลองสองลำลูกกา
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยเป็นเยาวชนนะคะ อายุ สิบหก ปีคนหนึ่ง ครับ
แล้วก็สิบเจ็ดปีคนหนึ่งยึดของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกมีดยาวเก้านิ้วหนึ่งเล่ม
หมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อที่สวมในวันก่อเหตุค่ะ
ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน
นเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพกพาอาวุธปืนและมีดไปในเมือง
หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควรและร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
อายุสิบหกคนหนึ่งสิบเจ็ดคนนึงค่ะมีปืนมีมีดเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วค่ะ